คุณผู้ชมครับความคืบหน้าในการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองตามจังหวัดต่างๆตอนนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับโดยที่ยะลาครับเหลือเพียงการปรับภูมิทัศน์ในรอบพื้นที่เพื่อให้สมพระเกียรติมากที่สุดครับ ความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองที่บริเวณสนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนคร
พระเมรุมาตรจำลองที่สร้างขึ้นบริเวณลานอเนกประสงค์หลังเทศบาลเมืองพยาวริมกว้านพยาว
ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะใช้ในการประกอบพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ
เหลือเพียงงานสิ่งปลูกสร้างประกอบพระราชพิธีและการปรับปรุงทัศนียภาพโดยรอบ
ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก่อนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้อย่างแน่นอน
และที่จังหวัดอ่างทองต้นดอกดามเรือง สองหมื่น ต้น แล้วก็ต้นดอกปอเทือง สองล้านต้น
องค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชายชาญ
และประชาชนได้ร่วมกันปลูกบริเวณพื้นที่โดยรอบกว่าห้ามไร่
ขณะนี้ออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามอย่างสวยงาม
เป็นสัญลักษณ์แสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

พร้อมให้ดอกดามเรืองบานสะพรั่งพร้อมกันทั่วประเทศ
ในวันพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ